โอ้โห เมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครนะคะ ใช้คำว่าฟ้ารั่วเถอะค่ะ
ฝนกระหน่ำตกหนักหลายพื้นที่เลยนะคะสภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
เดือดร้อนกันทั่วตกตั้งแต่ค่ำยันเช้านี้เลยนะคะ
ฝนกระหน่ำในพื้นที่แบบนี้ถนนหลายสายก็กลายสภาพเป็นคลองค่ะ
จนรถเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้นะคะเรียกได้ว่ามีน้ำขังรอการระบายรอบเมือง
วิภาวดีรังสิตที่กลายสภาพเป็นคลองวิภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเอ่อท่วมพื้นผิวการจราจรถึงสองเลนด้วยกัน
ระดับน้ำสูงเกือบครึ่งล้อรถยนต์
ไล่ต่อไปเลยนะคะถนนรัชดาภิเษกตั้งแต่แยกรัชโยธินหน้าศาลอาญา
น้ำท่วมขังสูงเกินทางเท้าค่ะ โดยเฉพาะบริเวณแยกเกษตร ครับ
ถนนผนโยธินทั้งขาเข้าและขาออกมีน้ำท่วมขังสูงนะคะ
รถยนต์วิ่งได้เพียงหนึ่งช่องทางการจราจร แล้วก็บางจุดเนี่ยมีรถมีรถเนี่ยจอดเสียหลายคันเลยนะคะ
รถเล็กขับผ่านไม่ได้นะคะ นอกจากนี้ภายในซอยหลายแห่งทั่วกรุงเทพ ครับ
มีสภาพน้ำท่วมขังรอการระบายพลึบเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมปัญหามาตรงหน้าแบบนี้
ไปดูซะหน่อยว่าพรรคที่ส่งผู้สมัครผู้ว่ากทมเขาว่ายังไงกันบ้าง
อย่างประธานพักไทยสร้างไทยครับคุณหญิงหน่อยสุดารัฐเกยุราพันธ์พรรคนี้
ที่ส่งนาวากาตรีสิทธาธิวารีลงสมัครผู้ว่ากอทมเนี่ย
คุณหญิงหน่อยไม่ทิ้งโอกาสทองครับนี่เห็นวิกฤตเป็นโอกาสนะ
ส่งผู้สมัครสอกรลงพื้นที่ไปสำรวจจุดน้ำท่วมทันทีที่เขตดินแดงครับ
ถึงแม้ยังแก้ไขน้ำท่วมไม่ได้แต่ถือว่าได้ใจชาวบ้านไปพอสมควรเลยฮะ
ค่ะอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมดรเอสุชัชวีนะคะ
ใช้วิกฤตนี้แหละค่ะหาเสียงหาเสียงต่อในโซเชียล
หาเสียงต่อไม่รอแล้วนะโพสต์ภาพน้ำท่วมซอยพหลโยธินแปด
พร้อมย้ำแนวทางแก้ปัญหาน้ำท่วมของคนกรุงเทพ
นี่ดรเอ๊บอกว่าถ้าทำแบบเดิมจะได้ผลแบบเก่า
คือจมน้ำซ้ำซากเพราะฉะนั้นแล้วต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่
และเปลี่ยนตัวผู้ว่าคนใหม่ก็คือท่านนั่นเองนะคะหาเสียงค่ะ
ว่าน้ำท่วมกรุงเทพคือแค่ล็อกท่อมันไม่พอ
ต้องมีแก้มลิงใต้ดินรองรับน้ำรอการระบาย
และปั๊มน้ำอัตโนมัติอันนี้ต้องนำมาใช้
ดรพี่เอบอกแบบนี้นะคะช่วงโค้งสุดท้ายเลือกตั้งผู้ว่าแบบนี้
การหาเสียงก็เข้มข้นฝนก็ถล่มเห็นปัญหาอย่างชัดเจนแบบนี้
ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ของคนกรุงนะคะ
เดือดร้อนกันซ้ำซากนี่เป็นปัญหาใหญ่
ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะคะจะให้เป็นมรดกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
รอผู้ว่าคนถัดไปมาแก้ปัญหานี้ให้หายขาดจากกรุงเทพมหานครค่ะ
เรียนผู้ว่ามหานครเมื่อไหร่น้ำจะไม่ท่วมสักทีละ
นี่ใครอะคะ โอ้โหเมื่อกี้ใครอะ ครับผม
พี่เบิร์ต พี่เบิร์ตก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่ากทมเนี่ยน้ำท่วมบ่อยเหลือเกิน ใช่นะฮะ
น้ำท่วมเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในปัญหา ร้อยแปดพันเก้าที่คนกทมเนี่ยเจอ ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมอย่าใจเย็นนะเรื่องนี้ต้องรีบบอก
รีบบอกให้ว่าที่ผู้ว่ากรทมเขารับทราบกันหน่อย
โพสต์มาเลยจะข้อความก็ได้วีดีโอก็ได้จะรูปก็ได้แล้วติด
แฮชแท็กในโซเชียลมีเดียของคุณให้ด้วยครับแฮชแท็กเรียนผู้
ว่ามหานครครับไทยรัฐเชิญชวนทุกคนมาแชร์ปัญหาบอกเล่าส่ง
ปัญหาถึงผู้ว่ากอทมคนต่อไปกันนะครับ